สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ โอ้วันนี้มีข่าวใหญ่เบียดแซงขึ้นมา
ไม่รู้จะขีดเส้นใต้เรื่องอะไร แต่ว่าขอให้เห็นภาพผ่านผ่านไปสองสามเรื่อง หนึ่ง
เรื่องการแก้หนี้นอกระบบ นายกลั่นปราบหนี้นอกระบบ
ประกาศขอปลดปล่อยให้คนไทยพ้นธาตุ
ประเด็นนี้ ผมขีดเส้นใต้มาหลายวัน
ฉะนั้นเมื่อวานนายกแถลงข่าว
ข่าวที่ออกมาก็ใกล้เคียงกับที่ปล่อยมาก่อนหน้านี้
ฉะนั้นเรื่องนี้ให้จับตามองว่ามันจะมีเกิดขึ้น

จริงที่หนึ่งคือ จะแก้ได้ถาวรและยั่งยืนจริงไหม
จริงที่สองคือที่บอกว่า ลูกหนี้ ที่จ่ายต้นจ่ายดอกไปให้เจ้าหนี้นอกระบบ
จ่ายมามันเกินมาไม่รู้ตั้งเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้ว
โละหนี้ให้หมดทำได้จริงไหม สาม
เรื่องการหาช่องทางให้ลูกหนี้ที่เคยกู้ นอกระบบ
แล้วไม่ต้องกู้นอกระบบมากู้ในระบบเนี่ย
ธนาคารจะให้กู้จริงไหม

ไม่มีหลักฐานไม่มีหลักทรัพย์ไม่มีรายได้

ที่บอกว่าถ้ากู้กันใหม่ไม่ว่าดอกเบี้ยของนอกระบบเนี่ย
ดอกเบี้ยต้องไม่เกินสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เออมันทำได้จริงไหมไม่เกินสิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีเนี่ย
อันนี้ต้องตามดูฝากเป็นการบ้านไว้
เรื่องที่สองเรื่องปรับเงินเดือนข้าราชการ

คอรมอไฟเขียวปรับเงินเดือนค่าราชการที่เข้าใหม่
เริ่มจ่ายหนึ่งพคหก
เรื่องนี้ต้องตามดูว่ามันจะเป็นจริงเป็นจังได้ไหม

เพราะว่าค่าราชการเก่าที่เขาอยู่มาก่อน

แล้วคนมาใหม่เงินเดือนเท่าเราหรือใกล้เคียงกับเรา
ฉะนั้นจะจัดสมดุลยังไง
จะแก้ปัญหาส่วนหนึ่งแล้วแล้วเกิดปัญหาอีกส่วนหนึ่ง
ฉะนั้นก็ขีดเส้นใต้ไว้ว่าเรื่องนี้ต้องตามดู
ให้มันเกิดความสมดุลและเป็นธรรม
ส่วนข่าวที่เป็นเรื่องใหญ่
ก็คือ เด้งฟ้าผ่าอธิบดี ดี เอส ไอ เส้นหมูเถื่อน
คำถามก็คือว่าเส้นแบบไหนล่ะมันเส้นเพราะอะไร
อย่าลืมว่า เวลาการโยกย้ายแต่งตั้งเนี่ย
เขาไม่ให้เหตุผลกันนะครับ
ถ้าเขาให้เหตุผลเราจะได้รู้ว่าเขาโยกย้ายแต่งตั้งเพราะอะไร
มันเป็นธรรมเนียมในคอรมอ ว่าเมื่อ รัฐมนตรีเจ้ากระทรวง
เอาเรื่องการแต่งตั้งโยกย้ายคนในกระทรวงตัวเอง
ไปขออำนาจคอรมออนุมัติ
คอรมอ ที่เป็นเจ้ากระทรวงอื่นเขาไม่ถามกันนะครับว่า ย้ายเพราะอะไร
เขาไม่ซักเขาไม่ถามเขาไม่ออกความเห็นกันว่าโอ้ผมคิดว่าไม่เหมาะนะครับ
ผมคิดว่าหมอแล้วครับไม่ครับ
เขากลัวว่าทีใครทีมัน
แต่ก่อนอดีตรัฐมนตรีที่ชอบไปยุ่งกับกระทรวงอื่นเนี่ย
พอเรื่องของตัวเองเข้ากระทรวงก็ถูกเอาคืน
ฉะนั้นธรรมเนียมการขอคอรมออนุมัติเนี่ย
เขาไม่ต้องบอกเหตุผลเขาไม่ซักเขาไม่ถามเขาไม่หือเขาไม่อือ
แล้วแต่เจ้ากระทรวงจะว่ากันไป
ฉะนั้นเมื่อคอรมอไม่ซักไม่ถามเจ้ากระทรวงก็ไม่ได้อธิบาย
มันก็เกิดเป็นประเด็น ว่าคนคาดการณ์กันว่า
ไอ้ที่ว่าเส้นหมูเถื่อนเนี่ย

หนึ่ง เส้นหมูเถื่อนเพราะว่าอธิบดี
ดี เอส ไอ พันตำรวจโทสุริยาสิงหกมลเนี่ย
ปราบปรามทำคดีไม่ได้ดั่งใจ
จำได้ไหมครับก่อนนายกจะเดินทางขึ้นเครื่องเนี่ย
นายกยังเรียกไปสั่งการเรื่องนี้
คล้ายกับจะตำหนิ ว่าทำงานล่าช้า
แล้วพอกลับมาก็เกิดเรื่องนี้

มุมนี้ก็มีคนคิดเยอะ
มีหัวข่าวที่วันนี้ว่าหมูเถื่อนชนต่อ

คาดว่าเกิดจากเหตุไปบุคคลสยามแมคโคร
นี่ เขาใช้คำว่าคาด
เพราะเป็นการคาดเดาว่าอาจจะมาจากเหตุผลนี้ไหม

แล้วคำอธิบายที่ตามมาจากรัฐมนตรี

ประเด็นนี้คนตามข่าวคนฟังข่าวต้องรู้ทัน
ว่าเมื่อมีการโยกย้ายแบบนี้
รัฐมนตรีผู้บังคับบัญชา
เขาจะไม่ซ้ำเติมค่าราชการ
ที่ถูกย้าย คือเขาไม่บอกเหตุผลจริงๆว่าอย่างนั้นเถอะ
แล้วเขาจะหาเหตุผลให้มันให้มันฟังดูดี
ฟังแล้วคนที่ถูกย้ายมีความสามารถ
มีความสำคัญมีงานใหญ่กว่าที่ต้องไปทำ

พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรียุติธรรมบอกว่า
ตำแหน่งรองประหลัดที่พันตำรวจโท สุริยาย้ายไปเป็นเนี่ย

ต้องขับเคลื่อนงานนโยบายของกระทรวงนะครับ
ต้องกำกับงานของกรมในกลุ่มภารกิจเดียวกัน
รวมทั้งประสานกับต่างกระทรวง
ซึ่งพันธมรโทสุริยาเนี่ยมีประสบการณ์
ผ่านงานระดับอธิบดีผ่านที่ปรึกษาหลายหน่วยงาน
จึงเป็นผู้มีความรู้ความสามารถเหมาะสมกับตำแหน่งรองประหลัด
นี่ เท่านั้นยังไม่พอ ยังยืนยันว่า
เป็นการยกระดับหลักนิติธรรมของแต่ละของประเทศ
และการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนในกระบวนการยุติธรรม
ซึ่งเป็นการ เป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลและรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม
เรียกว่ายกยอเสียเลิศลอยเลยครับ ว่า พันตำรวจโท สุริยามีความเหมาะสม
แล้วก็มีหัวข่าวอย่างที่ว่ายืนยันว่าไม่เกี่ยวกับหมูเถื่อน
ร้อยเอกธรรมนัฐก็ยืนยันว่าไม่เกี่ยวกับหมูทวน
แต่ว่าคนที่ถูกยกเนี่ยเขาไม่ลอยด้วยนะครับ
เพราะว่าพันตำรวจโทสุริยา เขารู้อยู่แก่ใจว่านี่คือคำสั่งเด้งจากตำแหน่งหลัก ไปสู่ตำแหน่งลอย
ตำแหน่งรองปลัดเนี่ยถึงจะใหญ่กว่าสูงกว่าอธิบดีแต่ก็เป็นตำแหน่งลอยอันนี้ก็รู้กัน
พันตำรวจโทสุริยะจึงโพสต์คลิปออกมาล่วงหน้า
ทันทีที่รู้ชะตากรรมไง ท่านโพสต์คลิปว่ายังไง
นี่ท่านดูในจอ ทำใจอยู่ตลอดเวลา
นับตั้งแต่มานั่งเป็นผู้บริหารสูงสุดที่นี่แล้วครับ ว่าต้องถึงวันนี้
แต่ว่าผมก็เลือกทางเดินและวิถีของผมเองมาตั้งแต่ต้นไม่เสียใจครับ
เพราะทำเต็มที่แล้วครับ นี่โพสต์เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกาเมื่อวาน
ฉะนั้น ถ้าพันตำรวจโทสุริยาคิดว่าตัวเอง
ย้ายไปอยู่ในตำแหน่งที่มีความสำคัญมีภารกิจสำคัญเหมือนที่รัฐมนตรีอธิบาย
เขาจะโพสต์แบบนี้เหรอครับ เพราะถ้าคิดเหมือนกับที่รัฐมนตรีอธิบาย
เขาก็ต้องบอกว่าผมดีใจที่รัฐมนตรีให้ความสำคัญ
ให้ผมย้ายไปอยู่งานที่ใหญ่กว่าสำคัญกว่ากว้างกว่าทำนองนั้น
นี่ แต่เอาเถอะครับ จะย้ายไปเพราะอะไรยังไง
ย้ายเพราะทำคดีหมูเถื่อนไม่ทันใจหรือย้ายเพราะนำคณะไปตรวจหมูเถื่อน
ที่บริษัทสยามแบล็คโค มันสำคัญตรงนี้
สำคัญตรงที่ว่า เรื่องแบบนี้ รัฐบาลต้องไม่ทำให้ประชาชนสงสัย
บาดแผลที่ทำให้ประชาชนสงสัยเนี่ยมันจะก่อกิน ความชอบธรรมความไม่ชอบธรรม
มันจะมีผล แล้วมันจะถูกโยงไปซ้ำเติมกัดกร่อนรัฐบาล
เราเคยได้ยินกับคำว่าเอื้อกลุ่มทุน
เราได้เคยได้ยินคำว่าความเหลื่อมล้ำ
ของกระบวนการยุติธรรมความไม่เสมอภาคเป็นระยะระยะ

เขาเปรียบเทียบว่าไอ้ต้นไม้ใหญ่บางต้นเนี่ย
มันยืนต้านลมแรงได้มีพายุมีฝนต้านได้หมด
แต่ต้องมายืนต้นตายเพราะมีมอดกัดกินอยู่ภายใน นี่

ฉะนั้น เรื่องแบบนี้อย่าปล่อยให้ประชาชนสงสัย
ถ้าประชาชนสงสัย มันจะเกิดปัญหาตามมา
ถ้าย้ายเพราะทำงานทำคดีไม่ได้อย่างที่ควรจะเป็น
ก็ก็บอกกันมาตามตรง
ดีกว่าย้ายไปเพราะรับตำแหน่งใหม่ที่สำคัญกว่า
แล้วคนไม่เชื่อ เจ้าตัวก็ไม่เชื่อ
เจ้าตัวยังไม่เชื่อแล้วจะให้ประชาชนเชื่อยังไง
นี่คือเรื่องที่จะต้องติดตามต่อ
ว่าผลพวงเรื่องนี้มันจะนำไปสู่อะไร
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ